เกมรับจำนำ

ด่าเก่งจนได้ผัวเลย

อีนิด นี่มึงโพสเฟซบุ๊กด่าผัวอีกแล้วเหรอ?
กูจะโพสต์กูจะโพสต์ทุกวินาที

มึงนี่ท่าทางวันๆชอบเสพการอ่าน status เมียด่ากับผัวนะเนี่ย

วันนี้แจ็คพอตแตกอีก

นาง
เกมประจันบาน

สวัสดีครับ ชายามิชัยมาแล้วครับ
เล่เข้ามาเล่เข้ามา
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

พูดถึงผู้จำนำของเราวันนี้เลยดีกว่า

เก่งเรื่องอะไรอะ ด่าเก่ง

เขาเรียกว่าด่าเก่งจนได้ผัวเลย เออเฮ้ยอย่างนี้
เหนือบ้านใต้ชอบ ชอบ ชอบใช่ไหม กับเรื่องนี้ดีกว่า
นส่องเฟซ โอ้ยอีนิด อีนิดเว้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย อีนิดมึงอยู่นี่ป่ะอ้าวไม่ใช่ห้องอีนิดนี่หว่า เฮ้ย อีนิด อีนิดเว้ย อีนิด โอ้ อีนิด นี่มึงโพสเฟซบุ๊กด่าผัวอีกแล้วเหรอ? อะไร

ทำตัวเหมือนเห็บหมา
มึงสรุปเด้ว่ากูเป็นเห็บหรือกูเป็นหมา
โอ้แล้วแต่มึงจะรับ ยัง

มึงโพสต์อีกแล้ว ผัวเฮงซวย
นี่มึงหมายถึงใคร หมายถึงกูใช่ไหม

โมงสิบห้ามึงโพสต์อีกแล้ว
เวรกรรมของกูที่มีมึงเป็นผั
ว มึงด่าใคร เออ
ด่ามึงไง ยัง

วันๆไม่ทำอะไร ปากเก่งอย่างเดียว
หงุดหงิดเว้ย เออใช่กูจะโผ

กูจะประกาศให้โลกรู้เลยว่าผัว

ผัวกูมันเฮงซวย

แต่มึงรู้ไหมว่าเพื่อนใน เฟซบุ๊ก อะเขาเบื่อเขารำคาญมึงกันไปหมดแล้ว

หืมอีนี่มันโพสต์ด่าผัวมันอีกแล้วว่ะลำไย
โอ๊ยแรกๆกูก็กดไลค์อะหลังๆกูจะกดโกรธแล้ว
โพสต์ด่าผัวทั้งวี่ทั้งวัน

เหมือนได้ดูละครที่ผัวเมียก็ทะเลาะกันวะ
ชอบเสพการอ่าน status เมียด่ากับผัวนะเนี่ย

นิด ชีวิตชอกช้ำ

นะว่าถ้ากูเป็นผัวเขาเนี่ยเขาจะโพสต์ด่ากูไหม

เช้านี้ นิดชีวิตชอกช้ำ

โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผัวกูนี่ดีนะ ดีแต่หายใจทิ้งไปวันๆ
ชีวิตมึงทำอะไรบ้างกูเลยเบื่อ

นิดชีวิตชอกช้ำ เขาจะโพดด่าผัวไหมเนาะ

เครื่องจักรด่าผัวทำงานหรือยังเนาะ
นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บ

โอ้ โอ้ยทำไมมานอนไม่หลับวะวันนี้

เฮ้ย วันนี้ก็โพสต์ใหม่แล้วเหรอ
โอ้โหตอนนี้ตีสามแล้วยังนั่งซักผ้าอยู่คนเดียว

เฮ้ย ไม่จริง

เฮ้ย

เราจะอ่านเฟซใครด่าผัวดีวะเนี่ย

ไปดูกันดีกว่าว่าตัวจริงแกด่า

อายุเท่าไหร่แล้ว สามสิบ สามสิบสองค่ะ

ชื่อเฟสนี้อยู่ไหม อ๋อตอนเอ่อตอนนี้ก็ใช้อยู่ค่ะ
ใช้นะชื่อเฟซว่า นิดชีวิตชอกช้ำ เธอช้ำยังไงของเธอวะหน้าเธอเนี่ยมันเปื้อนยิ้มไปแบบว่า นี่ก็ไม่ชอบ
อกช้ำแล้วไง เพราะอะไร

ได้ผัวใหม่ คุณผัวใหม่สวัสดีครับพี่กุ้งสวัสดี ครับสวัสดีครับ ใช่ค่ะ พี่กุ้งเนาะ พี่กุ้งก็คือคนที่ไปตามส่องเฟซเขา เนาะใช่ครับ เอ้ยชอบใจเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึง จริง
เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยในในเรื่องนี้คือด่าแบบจดๆๆๆเลยเนาะ

เพราะย่าด่าเก่งย่าก็ด่าปู่แบบนี้

สนุกมาก

การใช้ชีวิตประจำวันเขาเป็นคนไม่ขยันนะคะ

เขาเป็นคนมึนอะเวลาด่า
มันก็มึนกับเรา มันก็ไม่ตอบโต้หรอก
อยากด่ามีแรงก็ด่าไปประมาณเนี้ย
ยิ่งหงุดหงิดก็ด่าด้วยตีมันด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ

สมมุติสมมุติอย่างเช่น เขาไม่ค่อยอยากจะตื่นไป

ไม่ขยันทำมาหากินเราต้องมานั่งทำงานเลี้ยง
ลูกเองอะไรเอง ทุกอย่าง เอาสมมตินอนสมมติสับผัวนอน

เอาอีกทำไมมึงไม่ตื่นเนี่ย
มันเหลืออดแล้วล่ะ แล้วมันก็เป็นพฤติกรรมที่ประจำไง มันเหลืออดแล้ว ทุกวัน

เหรอ ออกไปทำงานแล้ว
เขาก็ออกไปแล้ว เรายังจะไปโพสต์ด่าเรื่องอะไร ก็มันไม่ไปขับรถมันไปจอดนอนอยู่ข้างถนนน่ะ ใช่ค่ะ ขี่รถตามไปดู เอ้า

ไอ้ไม่ไม่ตื่นแล้วมึงว่านอนอีกแล้ว แล้วคำว่า

เนี่ยลูกมึงก็โตแล้วเมื่อไหร่มึงจะเลิก
มันโยนยาใส่หนูมัดหนึ่งร้อยหนึ่ง
เนี่ยหมดมันแน่เดี๋ยวกูเลิกเอง

แล้วแล้วทำไมไม่ด่าต่อหน้าเฉย

เหมือนแบบว่าเราอยากระบายระบายกับมันไม่ได้แล้วล่ะเราต้องไประบายอย่าง
อยากรู้ว่ามีเพื่อนคอมเมนต์ให้กำลังใจไหมอะไรแบบเนี้ย

แรกก็มีเพื่อนให้กำลังใจค่ะ ค่ะ

เพื่อนบอกเริ่มรำคาญแล้วมึงโพสต์ทุกวันเลย
วันหนึ่งเนี่ยคุณจำได้ไหมว่าคุณด่าผัวลงเฟสเนี่ย
กี่รอบสูงสุด สิบกว่ารอบอะ สิบกว่ารอบ ใช่ โพสต์เยอะ จนเพื่อนก็ไม่ไม่คอมเมนต์แล้ว
ไม่ให้ กำลังใจแล้ว แต่ยังมีคนนึง ใช่ ใช่ ที่กด ไลค์แล้วก็กดหัวใจให้ ตาม
น่ะ คุณใช้ status ตั้งรูปคุณเป็นอะไร เป็นกระป๋องแป้งครับ
ทำไมต้องเป็นกระป๋องแป้งคะพี่ กุ้ง ค่ะ คือกระป๋องแป้งมันเป็นยี่ห้อแคร์ครับ
ถ้าผัวไม่แคร์กูก็แคร์มึง

มึงไม่มีรูปอื่นแล้วเหรอวะมึงเป็น ทำไมต้องเอารูปป่องแป้งเรา เออ
ก็ไปไล่ไล่ดูอ้าวขับรถสองแถวที่เดียวกับผัว
อ้าว มันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เป็นไรรับรับไปเขาก็ไม่กล้าทักไม่กล้าคุยอะไรกับเรา
แต่เราอะโพสต์ด่าปุ๊บจะมีเขาคนเดียวแหละที่กดเป็นห่วง
เราไปเจอเฟสเขาได้ยังไง?
คือแฟนเขาอะมาขอเป็นเพื่อนกับผม อ่าผมก็เลยรับเป็นเพื่อน อืม
แต่อันนี้พอผมเป็นเพื่อนกับกับเขาเนี่ยผมจะเห็นแฟนเขา
เขาทะเลาะกันเขาโพสต์ด่ากันอะไรมันก็จะมาเด้งเฟสผม

ผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้ทำไมถึงทำร้ายจิตใจได้ขนาดนี้

นี่ก็อุทานแบบน่ารักน่ารักว่า

เวลาหนูนั่งรถไปกับแฟนเก่า
เขาทำเป็นเข้ามาหาแฟนเก่าแต่ตาเขามองเรา

นี่ปากหมานี่หว่าอะไรไอ้ปากหมาอะไร

ใช่

คือผมว่าเป็นคนที่ที่ชอบผู้หญิงสเปคอ้วนอยู่แล้ว

ทำไมอะ มัน

แต่เวลาหน้าร้อนเนี่ย เขาจะแย่งพัดลมผมเขาจะแย่งพัดลมผม ค่ะ
เห็นอย่างนี้เขาน่ารักนะ อยากรู้ว่าเขาดูแลเรายังไงบ้าง ใช่
ดูแลจนหนูเหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆเหมือนนางเอกเกาหลีอะ เขาเป็นเล็บขบเงี้ยเล็บขบเป็นแผลเงี้ยมันเดินไม่ไหวเขาก็นั่งแงะให้ อุ้ย
เป่าให้ ตาย มนลักเล็บขบมนลักเล็บขบ ใช่ เขาดูแลเราทุกอย่าง ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ไหมล่ะ นี่ไง
แล้วจากตอนนั้นที่ด่าตอนนี้ด่าผัวได้บ้างไหม?

เพราะเรารักเขาเราให้เกียรติเขาเขาอายุมากกว่าเรา

ปี ครับ แต่อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ยี่สิบปี ใช่

วันนี้ บอกรักเมียออกทีวีได้ไหม?

อ้วนถึงมึงจะอ้วนขนาดนี้กูก็รักมึงนะ
ก็ไม่เลิกที่จะปากหมาแล้ว

บางทีมันผ่านอะไรมากันเยอะนะ

มันก็ยังไม่รู้นะว่าชีวิตมันจะตุ๊ปัดตุ๊เป๋ขนาดไหน
เขาเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพ่อ
เขาแทนพ่อได้เพราะหนูก็เพิ่งเสียพ่อไป
ใช่แล้วหนูเป็นคนรักพ่อมาก
เขาดูแลเราดีทุกอย่างยันลูกเรา

ถึงเขาจะเป็นยังไงเราก็ไม่คิดจะทิ้งเขา

เชิญพี่กุ้งสุธิราชนั่งครับ

นั่นน่ะสิคุณอยากได้เงินไปทำอะไร
ผ่าตัดกระเพาะค่ะ

ใช่เพราะหนูเป็นโรคอ้วน

จากที่ว่า ร้อยสิบ

มันขึ้นเรื่อยเลย เพราะฉะนั้นมีอยู่ทางเดียวในตอน ใช่
ที่เขาทำกันอยู่ นั่นก็คือเย็บกระเพาะ ไปตัดเลย นะครับเอาอะไรมาจำนำกับทางรายการเราครับใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ไปตัดเลย

แต่สภาพนี้ระดับนางฟ้า

นิดจึงแทบไม่เคยหยิบเอามาใช้เลย

และเพื่อความฝันที่จะรักษาโรคอ้วน

ในรายการเกมรับจำนำมันซะเลย
กระเป๋าที่ผัวซื้อให้
นี่

เขาซื้อให้สองปีหนูไม่เคยใช้เลย

เพราะมันแอบเอาเงินหนูไปซื้อ
เพราะกระเป๋าอันเนี้ยมีค่ากับผมมาก
เพราะว่าถ้ามันรู้มันจะฆ่าผม
ว่าผมแอบเอาขโมยตังค์ไปซื้อ

ห้าครับ แต่เงินนั้นน่ะใครเป็นคนหา

เราหา แล้วเราก็ให้เขา ครับ

โอ้ชีวิต

มันได้มาอย่างยากลำบากอะ

แล้วคุณซื้อให้ในเรื่องเทศกาลอะไร

เพราะว่าเขาจะใช้พวกกระเป๋าตลาดนัดอะไรอย่างนี้

เพื่อนเขามีแต่ของดีอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยอยากอยากให้เขามีเหมือนเพื่อนมั่ง
แล้ววันนั้นได้รับของชิ้นนี้มารู้สึกยังไง?
ก็น้ำตาแตกก็คือดีใจก็
ดีใจที่เขายังเห็นความสำคัญของเราอะ
ยังเห็นค่าเราอะไรประมาณนี้ เออ เธอทำบุญด้วยอะไรจะได้ผัวดีดี
เออมา แต่วันนี้
เธอต้องเอามาจำนำกับฉันฉันก็ ไม่รู้ เธอต้องไถ่กลับไปให้ได้นะ
ฉันจะเปลี่ยนจากเอชายาเป็นเอสุภาชัยทันที

เดี๋ยวไปลุ้นราคาจากหลงจู้ปริศนาของเรา
ต้องไปเลือกให้ได้ว่าถูกชะตากับคนไหน

หลงจู้ที่เสนอตัวมาตีราคาจำนำในวันนี้นี่สวยหล่อกันทั้งนั้นเลย
พอได้ฟังเรื่องราวของพี่กุ้งกับน้องนิ้นแล้วก็ต่างหูพึ่งขันมือขันปาก

แต่ละท่านจะให้ราคาเท่าไหร่แล้วให้ราคางามแค่ไหน

ผมแดนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมชั้นปีที่หนึ่งคณะนิเทศศาสตร์ครับ
ได้ข่าวว่าพี่กุ้งชอบส่องเฟซคนอื่นเหรอครับ

ผมชอบสอบรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นครับ
เพราะว่ามันสนุกดีครับ

ได้ข่าวว่าพี่นิดกับพี่กุ้งจะเอากระเป๋ามาจำนำเหรอครับ

เรามันหัวอกคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเหมือนกัน
ครับ เป็นไงคนนี้เป็นไง

แต่ให้ราคาเยอะเปล่าอะ

นั่นน่ะดิ เขาเป็นผู้ชายด้วย
เขาไม่น่าจะชอบกระเป๋า ก็ไม่รู้เนาะ

ถ้าซื้อให้แฟนนู่นนี่นั่นจะราคายังไง

สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกับพี่นิดนะคะ

หนูเนี่ยได้ยินเรื่องของพี่กุ้งกับพี่นิดนะคะ

ค่ะได้เห็นกระเป๋านะคะที่พี่กุ้งกับพี่นิดเนี่ย
จะเอามาจำนำนะคะ ใบสีขาวน่ารักมากๆเลยค่ะ
พอรวมกับการที่หนูได้ฟังเรื่องราวนะคะ

หนูก็ยิ่งอยากได้มากกว่านี้อีกค่ะ
ถ้าพี่กุ้งกับพี่นิดนะคะ อยากจำนำนะคะ

ไม่ใช่ อันนั้นซีริในโทรศัพท์
อันนี้เป็นคน เรานี่ก็คุยกับสิริเนี่ย อ๋อเหรอ
แสดงว่าว่างนะเนี่ยคุยกับสิริได้อะ

อะน้องคนนี้เรื่องความสวยความงาม

ก็น่าจะแบบสนใจแบบพวกของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ให้เราคงราคาอาจจะ ให้เยอะหน่อยอะไรอย่างงี้ ใช่ ใช่ใช่

เพราะมันเขาไม่ได้อาจจะชอบกระเป๋า
เขาอาจจะชอบเรื่องราวที่มันมาจากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
เขาเชื่อแล้วก็อินกับเรื่องราวของ พี่ๆทั้งคู่ ใช่ ใช่

สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกับพี่นิดนะคะ

ออกแบบเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ
โฟได้เห็นกระเป๋าที่พี่สองคนเอามาจำนำแล้วนะคะ
กระเป๋าใบนี้สามารถใส่ได้ไปกับทุกที่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลุค formal หรือว่าลุคแบบวัยทำงานนะคะ
แล้วมันสามารถจุของได้เยอะเลย

เพราะว่าหนูให้ราคาดีแน่นอนค่ะ
เป็นไงคะคนนี้ น้องโฟ

พี่กุ้ง ครับชอบจะชอบคนที่สองมากกว่าครับ
พอเขาดูอินกับเราเนาะ ดูแบบชื่นชมอะไรอย่างงี้ใช่ ไหม ใช่ใช่ ใช่

จากกระเป๋า พันห้าร้อย บาท มีคนให้สูงสุดเลย ห้าพัน บาท
จำนำนะคุณให้เกินแบบราคาขายอีกอะ

คนเนี่ยผมว่าเบอร์สามก็แรงหงอเฮ้งดีครับ
คนที่สองเขาก็เหมือนชอบในชีวิตเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความเป็นมามันถึงเกิดมาเป็นกระเป๋าอันนี้ได้
คือแบบมันมาจากความแบบคุณค่าทางใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
กับสามนะเนี่ย จากน้ำหนักทั้งสอง ใช่

น้องสิริกับน้องโฟ เบอร์สองไหมเพราะเขาแลไอ้นี่เราดี

คุณนิดจะเลือกหลงจู้หมายเลขไหนครับ
ขอเลือกหมายเลขสองค่ะ
แต่เราจะไม่ให้คุณดูก่อนหรอก
เราจะเปิดหลงจู้หมายเลขสามให้คุณได้ดู

กระเป๋าใบนี้ที่แฝงไว้ด้วยความรักของพี่ทั้งสองคน

โฟเลยให้ในราคาที่

นี่ก็มองอยู่เหมือนกันเนาะใช่ไหม ใช่
ตอนแรกก็เหมือนจะชอบคนนี้ ใช่ค่ะ
คนนี้ให้ห้าพัน พลาด
ราคาจำนำสูงสุดไปอย่างน่าเสียดาย

คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าน้องซิริที่คุณนิดเลือกเนี่ย
จะให้ราคาจำนำเท่าไหร่
สำหรับกระเป๋าใบแรกนะคะ ที่พี่กุ้งเนี่ยตั้งใจเก็บเงินซื้อให้พี่นิดนะคะ
เอาไปหมดกระเป๋าหนูเลยค่ะหนูให้

เขาไม่ได้อาจจะชอบกระเป๋าเขาอาจจะชอบเรื่องราวที่มันมาจากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย สี่พัน
ต้องแบบนี้ เออ

ไหนดูสิลูก น้องแดให้เท่าไหร่ลูก
กระเป๋าสีขาวน่ารักสดใสใบนี้ผมให้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้เขามีเงินตั้งต้นแล้วกับราคาสี่พันบาท

ถ้าพอใจกับราคาจำนำที่ สี่พัน บาทขอเชิญจำนำครับ
รับจำนำ
ว่า สี่พัน บาทนี้นะคะก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
แต่ว่าจะได้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาในช่วงไทยของ
พี่กุ้งเนี่ยอยากจะไปจีบเขานี่แหละ
ก็เลยไม่ยอมลงหน้าตัวเองใช้เป็นกระป๋องแป้ง

เก่ากว่า
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ
กติกาการถ่ายของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อตอบถูกสองข้อถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
แล้วตอนนี้นะคะนิดได้เอากระเป๋าที่ผัวซื้อให้เนาะ
จำนำกับทางรายการนะคะและตอนนี้ก็มีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋าแล้ว สี่พัน บาท

ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งมูลค่าสี่พันบาท

คือเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะว่าถ้าได้เงินไปจะเอาเงินไปตัดกระเพาะ

หลายๆคนเนาะก็จะถามว่าแบบเออถ้าเราน้ำหนักเยอะเรา
ถ้าเราไม่ผ่าเนี่ยเราออกกำลังกายได้ไหมเราเดินเราวิ่ง
ได้ค่ะแต่ว่ามันจะเหนื่อยมาก
ถ้าหนูไปวิ่งปุ๊บร่างกายหนูสูบฉีดเยอะไปมันก็จะทำให้เราน็อกได้
ที่พูดกันถึงเรื่องวิ่งอะที่บอกว่าออกกำลังกายวิ่งมา

สงกรานต์หรืออะไรที่มีวิ่งวิ่งประจำอยู่อะ

มาค่ะ
พูดเองโยนเองดู
พูดถึงเรื่องวิ่งนะคะ จริง ๆ แล้วที่พัทยาก็มีจัดวิ่งมาราธอนบ่อย

แต่ว่าการวิ่งมาราธอนที่มีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณเนี่ย
ก็เป็นการวิ่งที่เป็นเรื่องเล่าขาน
จนถูกใช้เรียกวิ่งมาราธอนนี่แหละ
นะครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
การวิ่งมาราทอนมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งวิ่งไปแจ้งข่าว
ข้อสองวิ่งไล่จับนกพิลาบ
ข้อสามวิ่งเพื่อคืนเงินทอน

มาแล้วมาลาทอนมาแล้วเงินทอง

แต่วิ่งไปแจ้งข่าวเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ค่ะ

ไม่มี ทีวี ไม่มีสื่อ ออนไลน์ อื ไม่มี เครื่อง สื่อสารไม่มี

สมมุติว่าเราบ้านนี้จะคลอดลูก

ข้อหนึ่งค่ะ วิ่งไปแจ้งข่าวค่ะ
มาแล้วนะคะว่าข้อหนึ่งวิ่งไปแจ้งข่าวค่ะ

วิ่งมาราธอนวิ่งไปเพื่ออะไร
คำตอบนี้มีมูลค่า สี่พัน บาท
อยากจะให้ประเดิมไปได้ก่อนจริงๆเลย

อาจจะพลิกล็อกวิ่งเพื่อคืนเงินทอนก็ได้

มาจากตำนานของผู้ส่งข่าวสารชาวกรีก
ที่ชื่อว่าฟิดิปปิเดสนะครับ
ที่ถูกส่งจากสนามรบในเมืองมาราทอน
ไปยังกรุงเอเทนนะ
เพื่อที่จะไปประกาศข่าวชัยชนะ
ที่เมืองมาราทอนหลังจากลบเสร็จแล้ว

รับเงินสะสมไป สี่พัน บาท

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองมูลค่า แปดพัน บาทครับ
พี่กุ้งเนี่ยก่อนจะเข้าไปทัก

เฮ้ยแล้วแกตอนที่แกไอ้เจ้ามิกมาจีบแกแล้ววะ

อย่ามาเฟซอย่ามาไลน์เชยมาก

แพ็คลิงก์ เก่ากว่า

แต่การที่จะทักอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
บางทีเราสนุกเราขนอง

สุ่มสี่สุ่มห้าเออบอกเลยเพราะบางทีไปสร้างความร้าวฉานให้ครอบครัว
จริง เหมือน อย่างนี้เขาไม่ ได้สุ่มสี่สุ่มห้าใช่ ใช่ครับ
เขามีสติเขายับยั้งไว้ก่อนเขามีลูกมีผัวเขาไม่ทำ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
สำนวนสุ่มสี่สุ่มห้ามีที่มาจากอะไร

ข้อสองเลี้ยงไก่
ข้อสามเล่นพนัน
เวลาจับปลาเขาใช้สุ่มใช่ไหมคะ

วิเคราะห์สิน่าจะเป็นไปได้คืออะไร

เพราะว่าปลาปลาปลาใช้สุ่ม
เพราะถ้าถ้าเราไม่หวานแหหรือเราใช้สุ่ม
เราก็เสี่ยงที่ว่าเราจะจับมันได้หรือไม่ได้
คำว่าสุ่มสี่สุ่มห้าคือได้กับไม่ได้

ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งจับปลาค่ะ เป็นคำตอบที่
ตอบมาอย่างชัดถ้อยชัดคำไม่ได้เดาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ

แต่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและถ่ายกระเป๋าคืนได้เลยหรือไม่

อยกัน อยากให้เอากระเป๋าที่รักกลับไป ถูกครับ สุ่มสี่

สำนวนนี้นะมาจากการจับปลาโดยการสมัยก่อนเนี่ย
เขาจะใช้สุ่มซึ่งเป็นอุปกรณ์จับปลาชนิดหนึ่งอย่างที่บอกครับ
สุ่มแล้วบาดมันจะมีรูให้เราใช่ไหมแล้วก็ล้วงลงไป

สุ่มสุ่มไป สุ่มไป ทีเดียวไม่ได้สี่ห้าทีแหละถึงจะได้ปลาสักตัว ใช่จนกว่า จะได้
สุ่มสี่สุ่มห้า ดีใจจังเลยอะ
ตอบคำถามสองข้อตอบถูกสองข้อนะคะ

ดพัน บาท และที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ

ได้ถ่ายของกลับไปแล้ว
คำถามถ่ายของข้อต่อไปเงินรางวัลก็จะทวีคูณขึ้น
ถูกไหมฮะเพราะคำถามถ่ายของข้อที่สามมีมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ไปชนบุรีเราพูดถึงประเพณีเขาไปแล้ว แล้วไม่พูดถึงอีกอย่างก็ไม่ได้เลยก็คือทะเล

แต่มีน้ำตกกับเขาไหม

มีน้ำตกด้วย

มีห้าชั้นต้องบอกว่าธรรมชาติก็เด็ด

มันเข้ากันทำไมมันเข้าก็ไม่รู้นะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ชื่อน้ำตกชันตะเถนมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งทางชันจนต้องอุทาน

เคยมีพระเถนมาปักกรด

เพี้ยนมาจากชันตาเนน อืมพี่กุ้งเคยได้ยินไหม?

แต่ว่าไม่ไม่ไม่ไม่ไม่รู้ประวัติ ใช่จ้ะไม่รู้ประวัติ ไม่ไม่รู้ไม่ ค่อยรู้ ประวัติ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเนาะ
ตันตะเถนตันตะเนน เถนกับเนนก็คล้ายๆกัน

มันถึงจะตั้งชื่อนี้ได้

ท่านนั่นเอง ใช่ มันอาจจะเพี้ยนมา ตัดสินใจตอบมาแล้วนะคะ
ข้อสามเพี้ยนมาจากชันตาเนนค่ะ

ชาวชนบุรีเคยได้ยินกันบ้างไหมครับ
ชันตาเถนมีที่มาจากอะไร
หากตอบถูกข้อนี้ก็ฟาดเรียบไปเลย หมื่นหก

ถูกถูกถูกถูกถูก

และน้ำตกชันตะเถนเนี่ยนะครับ
เพี้ยนมาจากคำว่าน้ำตกชันตาเนน

มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีสมเนรเนี่ยนะครับ

และสุดท้ายขึ้นไปนั่งบนหน้าผา

อ้าว ลื่นที่มันลื่นชัน
ต่อมาก็เลยมีการตั้งชื่อน้ำตกนี้ว่าน้ำตกชันตาเนนะคะ
เพี้ยนไปมานี่แหละ จนเป็นชื่อว่าน้ำตกชันตาเถนจนถึงปัจจุบันค่ะ
เงินสะสมของเขาในช่วงนี้นะคะ ได้รับไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเน ครับ
แล้วก็ในตอนแรกมีเงินจำนำอยู่แล้ว สี่พัน บาท

สองหมื่น บาท ยังไม่จบแค่นี้นะคะ
เพราะว่าช่วงหน้าเรายังมีแจ็คพอตให้สะสมอีกกว่าครึ่งแสน
แจ็คพอร์ตแตกหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไปดูราคาจำนำจริงจากทางรายการเลยครับ
ถ้าถูกปั๊บเนี่ยวันนี้แจ็คพอตแตกอีก
เกมรับจำนำ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำนะครับ
ตอนนี้นะคะนิดมีเงินสะสมอยู่แล้ว สองหมื่น บาท
ตอนนี้เป็นช่วงของแจ็คพอร์ตแล้ว
มองหน้าอีกแล้วว่าฉันจะได้เงินหรือเปล่า
จริงแล้วไม่ยากเลยกติกาเป็นแบบนี้ค่ะไปชมกันค่ะ
แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก
ให้ผู้จำนำได้วิเคราะห์และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บาท
แต่ถ้าเรียงไม่ถูกต้องแล้วก็เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้พ่อค้าแม่ขายอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
เพราะนั่นคือตาช่าง
แต่นี่ไม่ใช่ตาชั่งธรรมดาเพราะมีอายุเกือบร้อยปี
แถมพ่วงด้วยลูกชั่งที่มีน้ำหนักต่างกัน
ตัวเครื่องชั่งทำด้วยเหล็กหล่อส่วนลูกช่างทำจากทองเหลือง
ยังใช้งานได้บอกน้ำหนักได้ไถตรง
อยากรู้แล้วล่ะครับว่าราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่
แล้วนี่ก็คือตราชั่งโบราณ

ปกติแล้วที่เราเห็นน่ะมันจะไม่ใช่วัสดุแบบนี้พี่
มันทำจากเหล็กหล่อ
แล้วก็ลูกช่างที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยทำจากทองเหลือง
อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปี
แล้วมันก็ยังใช้งานได้ด้วยนะคะ
เป็นงานจากประเทศอังกฤษ มาไกลอะ ครับ เราใส่ส้มไปสี่ผล นะครับตอนนี้น้ำหนักเป็นอะไรอะเป็นปอนด์เห รอ เป็นปอนด์นะครับ อ่า ค่ะ เป็น ปอนด์ อันนี้หนึ่งปอนด์แล้วก็ นี้

สมมุติเราไปสั่งซื้อส้มมาสี่ผลใช่ไหม
จะต้องเป็นเท่าไหร่ หนัก เท่าไหร่ หนักเท่า ไหร่

พี่ใส่ไป หนึ่งปอนด์เท่ากับ สิบหก ออนซ์
อ่อนนะครับ เดี๋ยวฉันลองอันนี้ก่อนได้ป่ะ ใช่
นะ สี่ออนเป็น ยี่สิบแล้ว
มัน ขยับนิดเดียว ยี่สิบนิดเดียว

ส้มสี่ลูกเนี่ยนะคะ มันหนักประมาณ ห้า ขีดกว่า
ก็คือห้าร้อยเก้าสิบห้ากรัม
มันก็เท่าๆกับ ยี่สิบเอ็ด ออนซ์นั่นแหละ
ประมาณนั้น นะครับ ใช่ ก็เท่ากันพอดี
เราเห็นของโบราณแบบนี้เราตีราคายากเนาะ

ถ้าจำนำน่าจะหลักพันถ้าซื้อน่าจะหลักหมื่น

เดี๋ยววันนี้นิดต้องรับบทเป็นหลงจู้
ตีราคาให้ได้ มีตัวเลขให้ ใช่
เพียงแต่สลับตำแหน่งให้ถูกที่เท่านั้นนะครับ

เราไปดูตัวเลขจากทางรายการกันเลยครับ

อันนี้แหละคือราคาที่จะถูกที่สุดที่จะเป็นไปได้
ราคาสูงที่สุดนะคะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท

ตาช่างโบราณนี่จะถึงหมื่นไปเนี่ย

สลับตัวเลขให้ดีๆนะน้องนิด
แต่หากเรียงตำแหน่งถูกขึ้นมาแล้วก็รับไปเลย
หมื่น มันเป็นของโบราณน่าจะแพ

เป็นของสะสมด้วย ใช่ มันเป็นของสะสมใช่ไหม ไม่ใช่ของไทย
ถ้าคนจะซื้อนะเป็นว่าเอาไปสะสมหรือเอาไปโชว์อะไรแบบนี้มาก

ขอบอกว่าศูนย์ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหน้า
ศูนย์ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหลัง
มันน่าจะมีมูลค่าเยอะถ้ามาจากต่างประเทศไม่ใช่ของบ้านเรา
แต่ถ้าพวกนักสะสมคิดว่าน่าจะถูกสำหรับเขาเนาะ

น่าจะตั้งไว้สี่พัน แปดพัน หกพัน สี่พัน

บาท จะ ยี่สิบแปด หรือ หกสิบแปด หรือ แปดสิบหก เนี่ยแหละ อะ

เป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยใช่ไหม

ก็เล็กแล้ว มันเป็น หรือจะเอาเลย

อยากได้เลขนี้หรืออยากเปลี่ยนอีกทีนึง

ยืนยันเลขมาแล้วนะคะว่า

หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ
ไปดูราคาจำนำจริงจากทางรายการเลยครับ

แต่ถ้ามองในมุมของของสะสมแล้วก็
ถือว่าราคาสูงเลยทีเดียวล่ะครับ
แต่จะถึง หกพัน ตามที่วิเคราะห์ไว้หรือไม่
มาลุ้นแจ็คพอตไปพร้อมๆกันเลย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์

โชคดีนะครับ ถูกไปแล้วหนึ่งตำแหน่งขอตำแหน่งที่สองค่ะ แปดแปดแปด แปดแปด ตำแหน่งที่สอง ถูกไปแล้วสองตำแหน่ง หกหกหกหกหก ตำแหน่งที่สามมา
หกหกหกหก
เลขที่ออกคือ
ขอให้โชคดีนะคะ
เซ เซ เซ เซ เซ

แต่ราคาจำนำโชคจริงๆเนี่ยคือ
ถูก สอง ตำแหน่งก็คือตำแหน่งแรกนะคะ เลข
แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายคือเลขแปดเนาะ ครับ
ถูกไปสองตำแหน่งนะคะ รับเงินสะสมไปอีก หกพัน บา
ตาชั่งตัวนี้เป็นตาชั่งโบราณ
คนที่ซื้อส่วนมากเขาจะเอาไปแต่งบ้าน

ตาชั่งเนี่ยคือมีความเที่ยงธรรม
ส่วนมากก็จะเป็นทนายผู้พิพากษาอัยการ
เขาจะไปตั้งโต๊ะทำงานแล้วก็จะตั้งตั้งโชว์ให้รู้ว่าอ่า

ตัวตาชั่งเนี่ยผมให้ราคาจำนำอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทครับ
ส่วนตัวลูกช่างที่เป็นทองเหลืองนะครับ

เพราะฉะนั้นราคาจำนำของตราชั่งโบราณเครื่องนี้
อยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทครับ เขาให้ออนละแปดบาท
เรามาฟังเงินสะสมของพี่วันนี้กันนะคะ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยมีเงินจำนำ สี่พัน บาท
แล้วก็เงินสะสมอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
แล้วเมื่อกี้ตอบถูกไป สอง ตำแหน่งได้ไปอีก หกพัน บาท
วันนี้นะคะรับเงินทั้งหมด สองหมื่นหกพัน บาท
และที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ
นิดจะต้องการเงินจำนวนนึงไปผ่าตัดกระเพาะ

เพื่อสุขภาพของเราด้วยนะต้องดูแลตัวเอง
ชีวิตเรามีความสุขอย่างที่น้องเบ้นบอกนะครับ
ก็คือสุขจากร่างกายของเรา

ใช่แกจะได้มีแรงด่าผัวต่อ

ขอบคุณน้องนิดมากขอบคุณพี่กุ้งมากครับ

วันอาทิตย์นะคะ เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับไม่อยากจะไปก็ต้องไปจริงนะ
เบ้นกัชยาลาแล้ว สวัสดีครับ